พระเอกหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะช้อนจินดาโชธบอกเลยว่านอกจากงานดีหน้าตาดีนิสัยก็ดีดีอีกด้วยนะคะ
ล่าสุดนี้นะคะบอกเลยว่าชรจินดาโชธเขาจัดนิทัศกาลภาพถ่ายเดียวครั้งแรกของตัวเขาเองนะคะ
ผ่านชื่อนิทัศกาลว่าเล่าเรื่องเก่าที่เราแคร์ค่ะผ่านชุมชนบางแคที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ
เพื่อนำรายได้จากการจัดจำหน่ายภาพถ่ายไปมอบให้กับบ้านพักคนชราบางแคนะคะ
ซึ่งช้อนเองบอกว่าเป็นเพราะอะไรที่เลือกสถานที่นี้เพราะว่าเขารู้สึกผูกพัน
เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยก็พาคุณแม่มาทำบุญบ่อยนั่นเองนะคะด้วยความเห็นของ ผู้คนที่ชราขึ้น
ก็อยากจะมีโอกาสก็ได้ช่วยเหลือนั่นเองนะคะก็เลยพอมีโอกาสที่ตัวเองทำอะไรได้เนี่ยไม่รอช้าดีกว่านะคะ
เดี๋ยวไปฟังเรื่องดีจากช้อนจินดาโชธกันเลยค่ะ
ด้วยผมเนี่ยเพื่อนก็ถามว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วทำไมไม่ลองเปิดนิทัศกาลขายภาพช่วยคนอื่น
เราก็รู้สึกว่าจริงมันก็ยากนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ
ผมก็เลยเบนสตอมกันคุยกันเดือนก่อนว่าจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็เลยลองเจาะเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนบางแคร์
ผ่านมุมมองของพวกเรารายได้หลักนะครับที่ได้ก็จะให้ที่บ้านพักคนชะลาครับ
ส่วนต่างถ้าได้มากไปกว่านั้นก็จะแจกจ่ายตามจุดที่เราผ่านมาหมายถึงว่าตอนที่เราทำงานแล้วเราเห็นว่าตรงนี้เขาขาดอะไร
บ้านพักคนชรา happy อยู่แล้วที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่อยแต่พอเราเอาข้อมูลหรือวัตถุดิบจากเขาไปต่อยอดไปหารายได้มาช่วยเขา
ผมว่าเขาก็แฮปปี้คือแฮปปี้ทางใจด้วยแฮปปี้ทางกายด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
Cafe นะครับเข้าไปดูจะมีรูปตัวอย่างอยู่ว่าแต่ละขนาดคุณก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน นอกจากฝีไม้ลายมือการแสดงดีแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามเนี่ยช้อนเองก็มีเขียนหนังสือด้วยตอนนี้มาเป็นแมวภาพถ่ายกันบ้างนะคะ
ส่วนนี้เห็นภาพยิปซีขึ้นมาเพราะว่ามันมีมือดีในโซเชียลค่ะเข้ามาคอมเมนต์แสดงทัศนคติลบๆในรูปของนี่แหละเพื่อนสาวคนสนิทอย่างยิปซีคิรติ
บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ยอมลงรูปคู่กับตัวเองหมายถึงกับช้อนนะคะแต่กลับลงรูปที่ติดถ่ายติดเสื้อของเขา
เรื่องนี้ช้อนจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะเพราะชาวเน็ตคนนั้นมีแค่คนเดียวด้วยผมก็บอกว่าใจเย็นปล่อยเขาไปเราไปผมก็ยอมรับ
แล้วไปใครเห็นรูปผมก็รู้ว่าไปผมรู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวมันก็มีความเป็นพื้นที่สาธารณะก็ต้องมีความเป็นสาธารณะคือถามมาต่อไปนะครับพื้นที่ส่วนตัวคือเก็บไว้รู้กันบ้างสองคนนะครับส่วน
อยากดูรูปคู่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลงเองนะครับ อืม ตอบได้ ดีนะ บางทีเรื่องบางเรื่องก็เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรของเขาหมดหรอก ดูกัน ห่าง ๆเออเดี๋ยวก็ หมั่นไส้อีกเนาะ อืมค่ะ คุณ อืม นี่ถ้าบอกเกิดลงรูปมากๆ สวีทมากๆเดี๋ยวก็เป็นปัญหาเดี๋ยวก็เป็นดรา ม่ากันอีกเออนะคะ
นะคะก็อยู่เป็นดาราก็ต้องอยู่เป็นนะคุณ